แถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่จะพบกับอาเซอร์ไบจานค่ะ
โดยก็ยอมรับนะคะว่าเป็นรองทีมคู่แข่งแต่ก็จะสู้เต็มที่เพื่อผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายสร้างประวัติศาสตร์ให้ได้ค่ะ
มิเกล โรดิโก หั วหน้าผู้ ฝึกสอน ที มชาติ ไทยและกฤษดา วงแก้วกัปตันทีมฟุตซอลทีม ชา ติ ไทยแถ ลงข่าวความพ ร้อมของทีมไทยก่อน ที่ จะลง เตะกับ อาเซอร์ไบจานทีมอันดับที่สิบของโลกในรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่สนามโคลิเซอีวานเดเบดุสในวันที่ยี่สิบสามกันยายนเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที O lo que haya ocurrido en la fase de grupo pasa a un plano secundario. Es un partido ya.
โดยมิเกล โรดริโกก็ตอบคำถามของนักข่าวท้องถิ่นนะคะว่าเกมที่จะเจอกับอาเซอร์ไบจานหากชนะได้นักเตะทุกคนจะต้องอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด
และหวังว่าหากเล่นกันตามแท็กติกทีมไทยก็จะอยู่ต่อในรอบแปดทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอน
ส่วนกฤษดาวงแก้วก็เปิดเผยค่ะว่าแม้ว่าทีมจะเป็นรองเล็กน้อยแต่ไม่ห่างชั้นกันมากนักทีมมีความมั่นใจที่จะสามารถเอาชนะได้หากเล่นด้วยวินัยตลอดทั้งเกม